ฉะนั้นช่วงเวลานี้คนมักจะไปเที่ยวทะเลกัน

แต่คุณผู้ชมคะหลายพื้นที่ยังต้องระวังอยู่ด้วยในคลื่นลมแรงต่าง

ปรากฏว่าตอนแรกเขาบอกคลื่นลมมันดูสงบดี
แต่พอเล่นน้ำไปทำไมคลื่นมันแรง
พอคลื่นมันแรงเขาเริ่มรู้แล้วว่าต้องรีบขึ้นจากฝั่ง
แต่มีหนึ่งคนที่เหมือนกับจมหายไป
สุดท้ายนะคะมีกู้ภัยมีชาวบ้านแถวนั้น
พยายามเข้าไปช่วยเหลือและเอาตัวขึ้นมา

ลงดึงดึงดึงดึงน้าน้าถือให้หน่อยน้าถือให้หน่อย ถือให้หน่อยถือหน่อยไม่ได้เสื้อเสื้อเสื้อ
นี่คือนาทีที่คนลงไปช่วยกันนะคะ
พยายามหามนักท่องเที่ยวชายรายนี้ขึ้นมาจากฝั่ง
คุณผู้ชมเขามาแบบหมดสติแล้วนะคะ
แล้วทุกคนก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
ถ่ายทอดสดเพชรบุรีไปโพสต์ไว้

คมจมน้ำทะเลหาดเจ้าสำราญทุกนาที

ทีมข่าวของเราเลยมีการติดต่อสอบถามไปพูดคุยนะคะ

หรือว่าคุณเก๋อายุ สี่สิบห้า ปี

ช่วยชีวิตนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ที่ขวัญบอกมาเป็นกลุ่ม
นี่แหละค่ะเป็นกู้ภัยมานานกว่า ยี่สิบ ปี
วันเกิดเหตุอย่างที่บอก ยี่สิบสาม มีนาคมตอน สี่โมงเย็น
มีนักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดสมุทรปราการมากันเป็นกลุ่มผู้ชายห้าคน
พี่เขาเล่าเดินไปที่ตรงเกาะหินค่ะกันคลื่นตรงนั้น
แล้วกลายเป็นว่ามันห่างจากฝั่งสักหนึ่งร้อยเมตรก็ดูไม่ได้ไกล
คลื่นลมตอนแรกก็สงบดีผ่านไปสักพักมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อย
หลายคนนะคะในกลุ่มพยายามเดินกลับขึ้นมาบนฝั่งแต่มีหนึ่งคนที่ถูกคลื่นซัดไป
เห็นทีนี้คุณผู้ชมคะสี่คนขึ้นมาได้มีกันห้าคน
ก็เร่งนำตัวสี่คนนั้นส่งโรงพยาบาล
ส่วนอีกคนนึงศูนย์หายก็คือคนที่เขาช่วยขึ้นมานี่แหละค่ะ
แฟนสาวพยายามมองหาอ้าวปรากฏว่าเห็นผู้ชายนักท่องเที่ยวคนนี้
ลอยห่างจากฝั่งห้าสิบเมตรพยายามปั๊มหัวใจ
ลองฟังเสียงพี่กู้ภัยเล่าเหตุการณ์ค่ะ
ช่วยขึ้นมาได้สี่คนแล้วครับเอาไปโรงพยาบาลสามคน
แล้วหายไปหนึ่งคนครับ พอดีตอนที่หายไปอะก็ก็มองอยู่ในทะเล
หายไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วก็มองอยู่ในทะเล
มองมองยองอยู่แฟนเขาเห็นว่ามีอะไรดำๆลอยขึ้นมาเด้งไปมา
ก็เลยเห็นแล้วก็ตะโกนเลยวิ่งเข้าไปช่วยกัน
โหคุณผู้ชมคะถ้าฟังจากพี่กู้ภัยของเราเนี่ยนะคะ
พี่ประดุงเกียรติบอกว่าเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะคุณคิง
กว่าจะไปเจอและนำตัวขึ้นมาได้แม้จะพยายามปั๊มหัวใจ
พยายามนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
แต่เสียใจด้วยนะคะเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ทีนี้พี่กู้ภัยยังบอกแบบนี้นะเอาตรงนะตรงนี้ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา
ตรงหาดเจ้าสำราญเขารณรงค์ให้นักท่องเที่ยวประชาชน
ให้ใส่เสื้อชูชีพก่อนลงเล่นน้ำเพราะจะได้ลดอุบัติเหตุ
ใครไม่ใส่เจ้าหน้าที่ประกาศออกไมค์ทันทีต้องใส่ค่ะ
และเขามีเสื้อชูชีพให้บริการฟรีด้วย
ไม่มีเหตุการณ์คนเสียชีวิตจมน้ำมานานกว่าสี่ปีแล้วคุณคิง
แต่แต่ตรงจุดนี้ที่เกิดเหตุมันถัดออกไปสองกิโล
เป็นส่วนของพื้นที่โรงแรม รีสอร์ท
ชายหาดจุดนี้ถือว่าลับตาพอสมควร
นักท่องเที่ยวมักจะไม่ค่อยยอมใส่ชูชีพ
สุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นค่ะ อืม อืม อ้าว
ดังนั้นต้องเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยนะฮะ